คุณผู้ชมครับบริษัทหัวเว่ยของจีน
ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์สมาร์ทโฟนชื่อดัง
กำลังตกเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกนะครับ
เมื่อผู้บริหารระดับสูงซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ก่อตั้งบริษัท
ได้ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
โดยหลายฝ่ายมองว่าหัวเวยกำลังตกเป็นตัวประกันทางการเมือง
กลางความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน

ผู้หญิงคนนี้กำลังเป็นตัวประกันในการเมือง
ที่กำลังร้อนระอุระหว่างสหรัฐและจีน

เธอเป็นผู้บริหารระดับสูง
และเป็นลูกสาวผู้ก่อตั้งบริษัทหัวเว่ย

และเจ้าของอุปกรณ์เทคโนโลยีชื่อดังของจีน

ขณะเปลี่ยนเครื่องบินที่แคนาดา
โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเธอถูกนำตัวขึ้นศาล
และในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
เธอจะถูกนำตัวขึ้นพิจารณาอีกครั้ง
ว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่
แม้จะไม่มีการระบุถึงข้อหาอย่างเป็นทางการ
แต่สื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่า
เป็นไปตามการร้องขอของรัฐบาลสหรัฐ
ตกลงคว่ำบาตรการค้ากับอิราณ
และปกปิดข้อมูลหลอกลวงสถาบันการเงินหลายแห่ง
ซึ่งถ้าเหมิงถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่สหรัฐ
อาจถูกจำคุกสูงถึงข้อหาละ สามสิบ ปี
ขณะที่รัฐบาลจีนแสดงท่าทีกดดันอย่างหนัก
โดยมีการเรียกทูตสหรัฐและแคนาดาเข้าพบ
เรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้บริหารหัวเว่ยคนนี้ทันที
ขณะที่สื่อของทางการจีนหลายสำนัก
ต่างประโคมข่าวโดยระบุว่า

มีลักษณะไม่ต่างจากการลักพาตัว
เพื่อประโยชน์ทางการเมือง
นี่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า
กรณีของหัวเว่ยกำลังเติมเชื้อไฟความตึงเครียด

จากปมร้อนที่ทั้งสองประเทศ
ทำสงครามการค้าต่อกัน
แม้จะกำลังอยู่ในช่วงสงบศึกชั่วคราว
ขณะเดียวกันหัวเว่ยยังถูกกล่าวหาด้วยว่า
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้มีความเสี่ยงถูกล้วงข้อมูล
รัฐบาลสหรัฐสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ของหัวเว่ย

ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้หัวเว่ยตามไปด้วย
เมื่อสองประเด็นร้อนเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับ
นี่ทำให้นักวิเคราะห์ด้านการค้าระหว่างประเทศ
อย่างอแมนด้าเดอร์บุสเชื่อว่า
เป็นจังหวะที่ทำให้สาวรัฐเล่นเกมแรง
จับลูกสาวผู้ก่อตั้งหัวเวย
เรายังมีปฏิบัติความการทะเล
และปฏิบัติสำหรับการสบายการการการสิบเมื่อ
และมันเป็นความรวมขึ้นมา
เพราะอีกหนึ่งของปัจจุที่ที่อเมริกาเค้าสร้าง
คือวาเวย์ใช้เทคโนโลยี
เพื่อให้สัมพันธ์กิจแปลงที่มีในสถานการณ์

เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เรามีกับชีวิต
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากรัฐบาลสหรัฐ
เป็นเหมือนการสกัดการเติบโตของบริษัทนี้

โดยให้เหตุผลด้านความมั่นคงของชาติ
ไม่ต่างจากการใช้อุปกรณ์ยี่ห้ออื่น
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน